วันนี้มีความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าธันวาคม
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากคนร้ายเนี่ยฆ่าโหดฆ่ายกครัวสี่ศพ
เป็นแรงงานชาวพม่านะคะเสียชีวิตพ่อแม่ลูกลูกเนี่ยลูกชายสี่ขวบ
ลูกชายสี่เดือนคนร้ายมันไม่เว้นมันฆ่าแม้กระทั่งเด็ก
เด็กชายวัยสี่ขวบเนี่ยวิ่งหนีถูกทำร้ายถูกฆ่าแล้วเอาแบบโยนทิ้งลงน้ำเลยอะ
ตอนแรกจับกลุ่มภรรยาของคนก่อเหตุได้นะคะภรรยาของในสวยก็เป็นคนพม่าเหมือนกัน
คนที่ก่อเหตุเนี่ยแล้วก็บอกว่าน่าจะหนีกันไปอยู่ชายแดนพม่า
ไปอยู่โนแมนแลนด์อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุ
เพราะว่าทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อยหลายทีสุดท้ายโมโหมากก็เลยถึงขั้นฆ่ากันเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางการพม่าจับได้แล้วนะคะในสวยกับอีกหนึ่งคนก็คือในสุย
ตำรวจเมียนคะเลจังหวัดผาอัน รัฐกะเหรี่ยงของพม่า จับตัวในสวยกับในสุยค่ะ
ผู้ต้องหาฆ่ายกครัวชาวพม่าพ่อแม่ลูกรวมสี่ศพนะคะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตั้งแต่สิบห้าธันวาคมได้แล้ว จุดที่จับกุมเนี่ยนะตามรายงานข่าวบอกว่า
โอ้โหหนีไปนู่นชายแดนด้านอำเภอแม่สอดหนีไปเป็นร้อยหกสิบกิโลอะค่ะ โอ้โห
ตำรวจจังหวัดเมียวดีของพม่าประสานไปที่ตำรวจภูทรแม่สอด
นำรถมารับตัวลูกสาวซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายและญาติ
ไปสอบปากคำและชี้ตัวผู้ต้องหาค่ะครับอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้
ตำรวจจับตัวภรรยาในสวยได้นะคะนางมุ้ยจับได้เป็นคนแรก
เมื่อสิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาที่ป่าอ้อยในตำบลท่าสายลวด
มุ้ยก็รับสารภาพสาเหตุที่ก่อเหตุเพราะว่าทะเลาะกับสองสามีภรรยาผู้ตาย
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะร่วมกันฆ่ายกครัว
ทีนี้พอจับกลุ่มในสวยกับในสุยได้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายอู่อ่องมินทูตแรงงานเมียนมา
ประจำประเทศไทยก็ไปที่สภ.แม่สอดไปร่วมสอบปากคำนางมุ้ยเพิ่มเติม
นางมุ้ยกลับคำให้การค่ะ อ้าวเหรอฮะ
ตอนแรกบอกโอ้โหโมโหก็เลยร่วมกันฆ่ายกครัว
ทีนี้กลับคำให้การแล้วบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเลย

ทำอะไรอยู่ อ๋อนอนหลับอยู่ หลับอยู่ หลับอยู่เนี่ย
หลังสามีกับเพื่อนไปก่อเหตุแล้วค่อยมาปลูก
ก็เลยหลบหนีไปด้วยกันเนี่ย
กลับคำให้การแบบนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานตำรวจเขามีหลักฐานแน่นแหละ
แต่เขาก็บอกว่ายืนยันว่าสาเหตุก็คือทะเลาะกันมาโดยตลอด

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะบอกว่าเพิ่งรู้ข่าว
ว่าในสวยกับในสุยถูกจับแล้วดีใจมากทำอะไรไม่ถูก
ก็เนี่ยตอนนี้อยากให้ทั้งคู่ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีที่ไทย
ส่วนเรื่องที่ภรรยาในสวยกลับคำให้การว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
ลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เชื่อนะคะ
เพราะในที่เกิดเหตุมีท่อนไม้ที่ใช้ก่อเหตุสามท่อน
ก็เลยคาดว่าคนก่อเหตุอย่างน้อยน้อยก็น่าจะสาม
ตอนนี้รอผลการตรวจพิสูจน์ของตำรวจอยู่ค่ะ ได้ได้แล้วค่ะ ทราบตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ค่ะ ก็เห็นว่าเขาบอกว่าจับได้แล้วก็ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจมากเลยค่ะ ถ้าเขาจับได้ก็อยากให้เขาส่งมา เป็นยังไงความรู้สึก
ส่วนเรื่องคดีความพันตำรวจโทจิรศักดิ์ศรีธรรม
รองผู้กำกับการสอบสวนสพ.
สอดบอกว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าในสวยกับในสุย
แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานเจ้าหน้าที่ทูตพม่านะคะ
เพื่อส่งตัวทั้งคู่กลับมาดำเนินคดีในไทยแต่ถ้าไม่ส่งตัวมา
ก็จะมีการดำเนินการในส่วนของภรรยาในสวยและทางการพม่าก็จะไปดำเนินคดี
ในส่วนของในสวยและในสุยเองก็แยกกันดำเนินคดีไป
ประเด็นนี้เป็นช่องโหวค่ะในเรื่องของการดำเนินคดี
ชาวพม่าที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วก่อเหตุอาทยากรรม
ตำรวจบอกว่ามันก็ไม่ได้ช่องโหวขนาดนั้น
เราก็มีมาตรการป้องกันอยู่แล้วในเบื้องต้นนะคะ
ซึ่งการดำเนินคดีในส่วนที่เราดำเนินคดี
ส่วนภรรยาที่จับได้ในประเทศไทยเราก็มีการสอบสวนร่วม
พยานหลักฐานดำเนินคดีไปตามปกติ ส่วนอีกสองคนถ้าไม่ได้
ไม่ได้กลับมามันมันก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีในส่วนนี้เท่านั้น
เท่าที่ทราบมาเนี่ยฝั่งนู้นถ้าเกิด มีคนพม่ามาทำผิด
ที่ปรากฏชัดแจ้งและมีพยานหลักฐานชัดเจน
ทางนู้นเขาก็จะดำเนินคดีในส่วนของเขาเลย ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ร้องไห้นะคะก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพ
ทั้งสี่ศพพร้อมกันที่สุสานบ้านแม่ตาวอำเภอแม่สอด
จังหวัดตาก จัดพิธีแบบเรียบง่ายมีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านกว่า สองร้อย คน
มาร่วมพิธี บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ ครับ